คุณผู้ชมคะมันมีคดีสะเทือนขวัญ
บางคนบอกสยองขวัญจริงเกิดขึ้นเมื่อพฤศจิกายนปีหกสองนะคะ
เมื่อมีคนไปเจอศพของผู้หญิงวัยกลางคน
ถูกฆ่าแล้วหั่นเป็นชิ้นยัดใส่ตู้เย็น
แล้วก็เจอศพของวัยรุ่นอายุยี่สิบปี
มีร่องรอยถูกยิงเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
เหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้นบ้างไปติดตามในเปิดแฟ้มคดีดังค่ะ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกิดเหตุสะเทือนขวัญเมื่อมีคนไป
ศพนางสาวยุรีอายุสี่สิบสองปีถูกฆ่าหันศพแยกออกเป็นห้าชิ้น
ยัดอยู่ในตู้เย็นภายในทาวน์โฮมสองชั้น
ซอยท่าข้าม ยี่สิบแปด เขตบางขุนเทียนกรุงเทพ
มือสังหารคือนายศิระหรือกายอายุ ยี่สิบ ปี
ลูกชายแท้ๆของผู้เสียชีวิต
ที่ใช้ปืนของผู้เป็นแม่จ่อยิงที่หัวตัวเองบาดเจ็บสาหัส

แต่สุดท้ายก็ไม่อาจหนีวิบากรรมของตัวเอง
เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ที่เกิดเหตุพบมีดปังตอหนึ่งเล่ม
มีดทำครัวและค้อนที่ทำความสะอาดเก็บไว้ในห้องครัว

ขณะที่บริเวณหน้าบ้านพบอาวุธปืนจุดสามแปดตกอยู่หนึ่งกระบอก
ในส่วนตู้เย็นสองชั้นขนาดความจุ เจ็ดจุดเก้า คิว
ภายในมีชิ้นส่วนมนุษย์แช่เอาไว้ตามช่องต่าง
โดยชิ้นแรกเป็นศีรษะตั้งแต่ช่วงคอขึ้นไป
ชิ้นที่สองเป็นแขนตั้งแต่ช่วงไหล่ข้างขวา
แขนตั้งแต่ช่วงไหล่ข้างซ้าย
บริเวณบั้นเอวลงไปจนถึงขาทั้งสองข้าง
และห้าร่างกายส่วนลำตัวที่เต็มไปด้วยบาดแผลถูกของ
มีคมแทงทั้งด้านหน้าและด้านหลังนับสิบแห่ง
แต่ก้อนเนื้อทรงอกด้านขวาหายไป

พบอวัยวะเครื่องในอีกหลายชิ้น
คาดว่าเป็นสถานที่ชำแหละศพผู้เป็นแม่
คดีนี้สร้างความสะเทือนใจให้กับคนในสังคมเป็นอย่างมาก
เนื่องจากฆาตกรคือลูกชายในไส้ของผู้ตาย

และเป็นคนที่มาเจอศพยัดตู้เย็นเป็นคนแรกเล่าว่า
ตอนสองทุ่มของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้า
ตนเองโทรศัพท์มาหานางสาวยุรีและยังได้พูดคุยกันตามปกติ
แต่กลับติดต่อไม่ได้ในตอนเช้าจึงตัดสินใจเดินทางมาหาที่บ้าน
เมื่อมาถึงได้ตะโกนเรียกแต่ก็ไม่มีใครออกมา
ผ่านไปสักพักใหญ่นายศิระก็เดินออกมาในสภาพร้องไห้
พร้อมพูดว่าแม่หายใครไม่รู้รักแม่ไป
จากนั้นจึงเริ่มสังเกตสิ่งผิดปกติ
เพราะรถของผู้ตายจอดอยู่ที่หน้าบ้าน
ก่อนตัดสินใจเดินเข้าไปในบ้าน

เมื่อขึ้นไปดูบนห้องนอนบนชั้นสองของบ้าน
ก็ไม่พบจึงลงมาดูที่ด้านล่าง
และยืนรออยู่แบบนั้นนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
จนต้องโทรศัพท์ตามเพื่อนผู้ชายให้เข้ามาช่วยตามหา
ต่อมานายศิระเปลี่ยนเป็นชุดนักเรียน

อาศัยจังหวะนี้วิ่งเข้าไปในบ้านอีกครั้ง
และค้นหาทุกห้องแต่ก็ไม่พบ
สุดท้ายตัดสินใจเปิดตู้เย็น

เมื่อพบร่างของเพื่อนถูกหั่นแยกออกเป็นชิ้น
ไม่นานก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ตั้งสติอยู่หน้าร้านหน้าบ้านแล้วก็โทรหาพี่ดา
โทรหาพี่เขามา อืมแล้ว มายืนรอเกือบชั่วโมงอะ
แล้วน้องเขาก็แต่งตัวเหมือนจะออกไปโรงเรียน
แม่เขาเหมือนจะออกไปข้างนอก

เลยบอกว่าจะไปไหนเขาบอกจะไปโรงเรียนให้ทันบ่ายสองซึ่ง
แล้วก็เลยแยกกันหาอีกรอบก็ไม่เจอ

หนูก็เลยไปเห็นเพื่อนหนูอยู่ในตู้เย็น
หลังเกิดเหตุเพียงหนึ่งวันตำรวจสรุปคดีนี้ว่า
ฆาตกรฆ่าหันศพคือนายศิระลูกชาย

ส่วนปมสังหารมาจากอาการป่วยทางจิต
และมีประวัติการรักษามานานกว่า สอง ปี
ซึ่งลูกชายเคยทำร้ายผู้เป็นแม่และแฟนสาวมาแล้ว

ที่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย
ท่ามกลางญาติพี่น้องและชาวบ้านมาร่วมแสดงความอาลัย

ผู้เป็นพ่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดหลักศรี
ซึ่งพ่อของนายศิระยังทำใจยอมรับไม่ได้กับความสูญเสียที่